แสนเพชรนี่ ปกติแล้วแสนเพชรนั้นจะเป็นฝ่ายออกอาวุธจุกจิกครับ
วันนี้เจอลูกจุกจิกของ นิวแสนชัยนี่เหนื่อยเหมือนกันครับดูครับ
นี่ครับจังหวะวางแข้งซ้ายเจอสวนทันทีโอ้ดอกต่อดอกแล้วกวาดครับ
ในช่วงต้นเกมต้องบอกว่าเรื่องจิตวิทยาเป็นสิ่งสำคัญครับพี่อ้นครับ
นี่ครับแม่แกขัดขาแล้วแสนเพชรที่แกฟ้องเลยครับ แม่ยกนี้จังหวะความชัดเจนครับ
โอ้เจ้านิวแสนชัยก็มีครับตีด้วยขวาแลกกันเลยครับ
แสนเพชรก็พยายามจะเอาคืน โอ้โหเริ่มจะแก้เกมจังหวะล็อกเอวของธนาแสนเพชรครับ
แล้วบิดกระชากมากระชากมาดอกนี้แล้วเสยครับ Alright, ladies and gentlemen, of the three.
Of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, นิวแสนชัย สอสมรกอเบส.